หนุ่มคนนี้ดีกว่าหนุ่มใหญ่เขาบอกว่า
คืออยู่กินกับเมียมาเมียเพิ่งตั้งท้องอ่อน

ได้ข่าวดีกำลังจะมีสมาชิกใหม่ในบ้าน

ตื่นเช้ามาห้องห้องห้อง

ตัวอะไรบุกเข้ามาไม่รู้อะ

มันได้แล้ว หัวยังอยู่ไหม หัวมันถอยลงมานี่ เอาเอาหัวเลย
พี่เขาก็นึกว่าเฮ้ยงูเปล่าวะงูหรือเปล่าวะแต่พอแย่แย่
เข้าไปเอาล่ะมันเริ่มตัวมันเริ่มออกมาแล้วแล้วก็เห็นว่า
เป็นตะกรวดคุณผู้ชมฮะ คือถ้าเรามีเวลาของรายการมากกว่านี้จะให้ดูเต็มๆนะคุณผู้ชม อ๋อ
แต่เขาจับอยู่ชั่วโมงนึงกว่าจะมุดแล้วก็เอาออกมาได้ครับ
เห็นไหมสังเกตไหมคุณผู้ชมดอมน้ำแข็ง เวลาจับหางนั้นไม่อยู่ ครับ
แต่ถ้าอะไรก็ตามจับหัวปั๊บอยู่หมดทุกอย่าง เดี๋ยวพอจับหัวปั๊บอยู่เลย
อันนี้ได้แค่หางก่อน โอ้ ยก็จะดึงมาได้ อ่าเห็น ไหมครับ
วัดความยาวได้หนึ่งเมตรครับ น้ำหนักแรกชั่งเนี่ยยี่สิบกิโลกรัม
เหตุเกิดเมื่อวานนี้นะในหมู่บ้านทาดาอำเภอเมืองสุรินทร์
เจ้าของรถคันนี้ครับอย่างที่บอกคือเป็นนุ่มใหญ่ชื่อพี่ป้อ
พี่ป้อเนี่ยแกตื่นมาใกล้เที่ยงแล้วได้ยินหมาเห่าอย่างที่บอก
จ้องไปใต้ท้องกระบะก็เห็นหาง
ตอนแรกนึกว่างูไงก็เขียไปเอาตะกรวด

เพราะว่าเมียพี่เขาเมียพี่ป้อเนี่ยนะ

แล้วมาเจอตะกรวดใต้ท้องรถอีก
อันนี้จะดีไหมเออแต่พี่เขามองว่าดีแล้วกัน
น่าจะเป็นโชคน่าจะมาให้โชคโชคสองชั้นด้วย

ก็เดี๋ยวจะเอาเลขทะเบียนรถกระบะพี่เขานะ

เออน้ำหนักมันก็ได้น้ำหนักพี่ป้อมีไหม